คุณผู้ชมคะมาดูการรีวิวสถานที่กักตัวโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดลพบุรีคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
เธอบอกว่าเธอไปจากกรุงเทพจะกลับไปที่บ้านที่จังหวัดลบบุรี

ก็เป็นมาตรการของในพื้นที่ว่าถ้าอย่างนั้นเธอก็ต้องกักตัวก่อน
แต่สถานที่กักตัวของเธอเธอบอกว่าเป็นโรงเรียนร้าง
มีแต่เสียงตุ๊กแก่กลางคืนไม่กล้าเข้าห้องน้ำด้วยซ้ำ

มีแต่เสียงตุ๊กแก่กลางคืนไม่กล้าเข้าห้องน้ำด้วยซ้ำ

บรรยากาศเป็นอย่างที่เห็นค่ะ ก็
มีเสียงเพลงประกอบไปด้วยนะคะในคลิปที่เธอโพสต์เอา
ไว้ด้วยแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกก็เป็น
โรงเรียนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วอะค่ะห้องนอนก็คือ
ในห้องเรียนนะคะแต่ก็เป็นอาคารไม้แบบ
นี้นะคะช่วงท้ายก็จะ
มีเสียงตุ๊กแกด้วยแล้วเธอก็มีการ
รีวิวปลั๊กไฟ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย
ลั๊กไฟต่างแบบนี้ค่ะเธอบอกว่า
มันดูเก่ามาก กลางคืนนี้มืดตึ๊บเลยนะ
เธอบอกว่ารอยดำมันคล้ายกับว่าปลั๊กไฟ
ระเบิดมาแล้วอะไรแบบนี้นะคะลองเปิดก็

นี้นี่คือสภาพห้องน้ำ
คลิปนี้แชร์ออกไปเยอะมากคุณผู้ชมล่าสุด
คนที่โพสต์คลิปนี้เธอออกมาจากสถ
ที่กักตัวตั้งแต่เมื่อวานค่ะวัน
นี้เธอก็เลยโพสต์คลิปเพื่ออธิบายสิ่งที่เธอ

จากกรุงเทพกลับมาที่หมู่บ้านยังไม่ได้ฉีด
วัคซีนก็เลยต้องกักตัวที่โรงเรียนร้าง
คนเดียวตามมาตรการของหมู่บ้าน
เธอบอกว่าพอไปถึงสถานที่กักตัวเขาอ่อนเลยนะคะ
ตกใจกับสถานที่ ตอนเข้าไป
เนี่ยทางที่ค่ายหรือว่าที่สถาน

ติดต่อของใครอะไรทั้งนั้น ก็
ต้องเดินหามุ้งเดินหาปลั๊กไฟ
นหาสิ่งของต่างตามอาคารด้วยตัวเอง
เธอเปรียบเทียบเหมือนกับหาของในเกม
ครับไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนก็เดินหา
ไปเรื่อยทางค่ายบอกว่ามากัก

สี่ชั่วโมงนะเธอบอกว่าไหนบอกว่า
มีคนดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดประ
ตูไปเรียกเพราะกลัวตุ๊กแกไม่เห็นมีใครออกมาสักกับ

ไปตั้งสองรอบก็ไม่เห็นมีใครมาช่วยเลย
เลยอะ มีหน้า
ทีแรกที่เดินจากหน้าค่ายเข้าไปถึงห้องอะ คือไม่

จะเป็นเรื่องของมุ้งปลั๊กไฟหรือว่าอะไร
ก็คือหนูต้องเดินหาเอง

รู้สึกว่าโอเคมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ก็
ไม่ใช่เตี้ยที่สุด แล้วพอดึกๆมาเรา

ปุ๊บตุ๊กแกเป็นแขกราย
แรกที่ออกมาทักทาย ก็คือวิ่งอ้าปาก
วิ่งมาทางเรา พอผ่าน

ที่แบบเป็นเสียงเท้าเหมือนเหยียบพื้นไม้อะ แล้วทีเนี้ยคือ
นี่ก็กรี๊ดอีกทีนึงแต่กรี๊ดไปสองรอบแล้ว
ก็ไม่มีแบบคนเฝ้าออกมาช่วย
เลยรู้สึกแค่ว่า ถ้าต่อให้ไม่ใช่เรื่องผีนะ
มันเป็นอะไรอย่างอื่นอะให้เราจะร้องขอความ
ช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครมาช่วย
ก็เลยรู้สึกแบบไม่ปลอดภัย
ประเด็นคือรู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าเกิด
ฉุกเฉินเหตุด่วนเกิดขึ้นเนี่ยใครจะมาช่วยเธอ